สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะช่วงนี้สภาพอากาศในประเทศไทยเอาใจยากเหลือเกินค่ะเพราะว่าช่วงกลางวันมีอากาศร้อนแต่ช่วงเย็นช่วงค่ำกลับมีฝนตกนะคะเกิดจากอะไรเกิดจากมวลอากาศเย็นที่พัดลงมาปะทะกับความร้อนชื้นในประเทศนะคะส่งผลให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก

ปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นผลกระทบมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้คุณผู้ชมภัยแล้งมาหนักมากนะคะ เพราะฉะนั้นถึงล้างมือบ่อยๆ แต่อย่าลืมนะคะที่จะประหยัดน้ำกันด้วยนะคะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ สวัสดีค่ะ